วันนี้คือวันที่ ยี่สิบ นะฮะ อีกไม่กี่วันข้างหน้าจะเข้าสู่ช่วงเทศกาลตรุษจีน
แล้วมีบรรยากาศร้านอาหารน่ารักเอามามาฝากกันนะฮะ
ร้านอากงคาเฟ่ ชื่อร้านอากงคาเฟ่เราก็คิดว่าน่าจะเป็นวัยเก๋าเข้าไป อืม
แต่จริงไม่ใช่ฮะเข้าได้ทุกวัยร้านนี้เป็นสไตล์จีนโมเดิร์น
จีนแล้วก็โมเดิร์น จีนแล้วก็โมเดิร์นคือถ้าจีนแท้เนี่ย
บางคนก็โหไม่ไหวนะจีนแท้เกินไปจีนโมเดิร์นสวยงามมากร้านก็สวยงาม
เอาชื่ออีกทีดิอากงคาเฟ่ชื่อร้านนี้เลยเหรอใช่ตั้งชื่อตามอากงเลย
แล้วต้องแบบพูดจีไหมอะ อ่าไม่เป็นไรนะฮะเข้าไปเฮ้ยประตูเป็นประตูเหมือนวัดเส้าหลินเลย
ใช่ค่ะ เปิดเข้าไปข้างในละสวยนี่ข้างใน modern เลยจริงๆถ้าเป็นบานเซียมก็ดีนะ
เป็นอะไรนะฮะ คุณเกิดยุคไหนเนี่ยจับบันเฟียมด้วย บันเซียม
รู้อายุเลยนะ ผมว่าคุณไปเป็นที่ปรึกษาให้กับอากงได้ไหม
แต่อากงเนี่ยบอกไม่ต้องปรึกษาดีกว่าเอาเดี๋ยวกลับมาที่ร้านเขาก่อน
อากงคาเฟ่อยู่ถนนราชบำรุงอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกเมืองสองแควนะฮะ
ร้านนี้ทั้งชิคทั้งชิล cozy คือมีความสวยงามสวยเก๋
แล้วก็เข้าไปดูบรรยากาศอบอุ่นเหลือหลายจริงเจ้าของร้านอยู่ไหนอะ
ลูกค้านี่ลูกค้าลูกค้าหน้าตาดีลูกค้าหน้าตาหล่อมาครบกันถ้วนเลยนะ
คุณมุกณภาพรวัฒนกุลชัยเอาไป ยี่สิบหก ปี โกงอายุให้อีกสองปีสี่ปี ค่ะ
อายุ ยี่สิบหก ปี จุดเริ่มต้นของการขายการเปิดอากงคาเฟ่ก็
คือแม่เป็นคนชอบทำอาหารอาหารจีนขนมจีน
ขนมแบบจีนไม่ใช่ขนมจีนน้ำยานะขนมแบบจีน
และแจกคนในตลาดก่อนที่จะมาเปิดร้านนี้
ชอบทำและชอบแจกแจกมาแจกไป
คนอื่นที่ได้กินบอกพี่เจ๊ขอซื้อได้ไหม
นั่นคือจุดเริ่มต้นทำอร่อยจนคนอยากกินเยอะขอซื้อฮะ
หลังจากมีการขอซื้อก็เลยทำขาย
พอทำขายไปทำขายมาไม่มีร้าน
คราวนี้ลูกสาวคือเคยทำงานกรุงเทพ
แต่อยากจะกลับบ้านเกิดก็คือเมืองสองแควร์พิศนุโลก
ดังนั้นจึงมาเปิดร้านอากงคาเฟ่

แม่ได้มาจากอากงอาม่านี่ของแท้เลยฮะ
สุดท้ายกลายเป็นร้านอาหารสุดหรู
ฮะหรูหราน่าไปเที่ยวมีเมนูอะไรบ้าง
ขาหมูหมั่นโถบะหมี่อะไรนะหมูแดงเหรอ
หมูแดง บะหมี่หมูแดงหมูหยอง บะหมี่ก็น่าทาน ค่ะ
หมั่นโถก็น่าทานมีหมั่นโถ แบบนึ่ง นี่มันโถ
ขาหมูมันโถมีหมั่นโถแบบนึ่ง
กับหมั่นโถ แบบ ทอดอะไรฮะ เออ แล้วนั่น อะไรคะมะเขือพวงเหรอ ขาว มะเขือ
เป็นถั่วลันเตา ไหมคุณ ไปตลาด ด่วนเลยเช้าเนี่ย เขียวๆอ๋อเหรอคะ ถั่วสิคุณ
คุณไม่ควรมาร้านอาหารพวกนี้แหละตั้งแต่พิซซ่าแล้ว
เขากินมันโถกับหมูอ่ากับขาหมูแล้วก็เอา

เดี๋ยวติดป้ายหน้าร้านนะ โรสลิน นี่ นี่

เหมือนมะเขือพวงไหมคุณผู้ชม
คุณผู้ชมอยู่ในเฟซบุ๊กแล้วก็ยูทูป
ให้ให้กำลังใจแล้วก็ช่วยเข้าข้างดิฉันหน่อย

ขาหมูหมั่นโถแล้วมีขาหมูมีหมั่นโถทอดอะ
เคยเห็นแต่สาระเป๋าทอดแต่ว่าร้านอากงคาเฟ่มีหมั่นโถทอดและจิ้มกับท็อปปิ้ง

สังขยาชาไทยสังขยาใบเตย

แต่ถ้าใครไม่เจอภาพนี้นี่ไง นี่ไง อันนี้

หรือจะจิ้มก็ได้จิ้มแบบชาไทยหรือสังขยาใบเตยก็ได้

ฟู่แปลว่า แปลว่าสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์มีความสุข

ร้านนี้อยู่เมืองสองแควร์พิศนุโลก

แล้วปิดวันจันทร์ไม่พอปิดป้ายหน้าร้านด้วย
เอาหน้าเขาแตะไว้เลยมะเขือพวง
นี่คุณผู้ชมแซวใหญ่เลยนะคะ